ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีชายอายุห้าสิบสองปี
เดินหลงเข้าไปในเขาใหญ่
หายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเจอเพียงรองเท้ากับไฟแชคที่วางทิ้งเอาไว้
แต่ว่าล่าสุดเหมือนไปเจอรอยเท้ามนุษย์

แต่ก็ยังไม่คิดยังไม่รู้ว่าใช่ของผู้ชายคนนี้หรือไม่
แต่ก็กังวลว่าจะถูกสัตว์ป่าทำร้ายหรือเปล่า
คือเข้าไปในเขาใหญ่ก็เป็นห่วงเรื่องสัตว์ป่า
หลายวันด้วยนะฮะนี่เป็นภาพที่มีการออกบินสำรวจ

ใกล้กับบ้านหมู่บ้านวังรีตำบลเขาพระอำเภอเมืองที่จังหวัดนครนายก
หลังมีคนแจ้งว่ามีในหยวนสายศรีอายุห้าสิบสองปี
หายตัวไปตั้งแต่เย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็คือ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะฮะ
แล้วมันมีกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นสักครู่
เห็นภาพของคนสูญหายเนี่ยเดินอยู่ที่บริเวณคอก
เดินไปเดินมานะฮะจากนั้นก็มีการเดินผ่านไปอีกช่องทางหนึ่ง

ตลอดทั้งวันนะฮะหายไปตั้งแต่วันจันทร์วันอังคาร
ก็มีการเอาทีมอาสากู้ภัยต่างของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วย
แล้วก็ชาวบ้านรวมกว่าสามสิบคน
แบ่งกำลังกันผลัดเปลี่ยนกันออกค้นหา
คาดว่าน่าจะเข้าไปในป่า

แต่ว่าก็ผ่านมาสองวันก็ยังไม่เจอ
ล่าสุดพบเพียงรองเท้าแตะแล้วก็ไฟแชค

ซึ่งญาติยืนยันว่าเป็นของในหยวนที่หายไปจริง
ส่วนน้องสาวก็คือนางสาวระยอง

พี่ชายชอบดื่มเหล้าจนมาเป็นประจำนี่แหละ
ซึ่งเธอก็เกรงว่าพี่ชายอาจจะถูกสัตว์ป่าทำร้าย

ก็ไม่รู้ว่าพี่ชายถูกหมีควายลากตัวไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าพบรอยเท้า
ของคนนะฮะเดินไปครับวนไปวนมาอยู่ในพื้นที่
ซึ่งเขาบอกว่าไปเจออยู่ใกล้กันกับน้ำตกเขาช่องยางแดง
และคาดว่าน่าจะมีข่าวดีเพราะว่าเห็นรอยเท้าแล้ว
กำลังแกะรอยอยู่นะฮะ ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
ก็แจ้งมานะคะคือทางนักข่าวของเราก็แจ้งมาบอกว่าล่าสุดเนี่ย
พบตัวแล้วนะคะนายหยวนเนี่ย
คือเขาเดินออกมาจากเขตรอยต่อ เดินออกมาเองเลย
ใช่แล้วตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังส่งทีมไปรับตัว
เพื่อที่จะออกมาแล้วก็ประถมพยาบาลต่อไปอันนี้เป็นรายงานสด
ที่แจ้งเข้ามาเลยนะคะ ครับก็เป็นล่าสุดที่แจ้งมาเมื่อสักครู่
เพราะว่าตอนแรกพบรอยเท้าแถวน้ำตก
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปก็บอกว่าเนี่ยเจอตัวแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวรอออกมาก่อนยืนยันก่อนว่าเห็นตัวเป็นก่อน
จะได้สบายใจว่าอ้าวเจอแล้วแล้วเขาปลอดภัยสภาพร่างกายเป็นอย่างไร
เขาสุขภาพแข็งแรงดีหรือเปล่าหรือว่ามีสัตว์ป่าทำร้าย
เดี๋ยวรายงานกันต่อไปด้วย วันจันทร์ เพราะว่าหายไปตั้งแต่ ยี่สิบสองก็คือเออสองวันแบบนี้ค่ะ
หาร่องรอยหาหลักฐานต่างๆจนล่าสุดมีรายงานแบบนี้เข้ามานะคะ